ปลวกก็ยังคงมีอยู่ทุกวันนะคะ
อย่างที่นี่เขามีจอมปลวกที่ลักษณะคล้ายกับเต่า

บ้านเลขที่หนึ่งเก้าหกบ้านสันขเจาะหมู่สิบสี่ตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา เดินทะลุหลังบ้านไปเลยจ้ะ ไปที่หลังบ้านเราไปเจอจอมปลวกแล้วนี่ลักษณะมันคล้ายเต่าไหมล่ะคุณ มีกระดองแล้วก็มีหัวมันแบบโผล่หน้าขึ้นมา นี่จอมปลวกอยู่นี่ ครับ โผล่ขึ้นมาตั้งตั้งงานอย่างนี้เลย เออ ชี้ขึ้นฟ้าเงยหน้ามองฟ้าไง นึกภาพให้
ออกบางมุมอาจจะดูเหมือนบางมุมอาจจะดูไม่เหมือนแต่ว่าชาวบ้านเขาบอกเลยเป็นเสียง
ปลวกนี้บอกว่าได้ให้ลูกชายเข้ามาตัดหญ้าในสวนเพราะฝนมันตกหญ้าก็ขึ้นรกทึบเลย ไม่ได้ตัดมาหลายเดือนแล้วกลัวจะมีอันตรายใช่ไหมล่ะ ก็เลยให้ลูกเข้ามา พอลูกลูกชายเนี่ยมาอ๋อ ครับนี่ อืม
ตัดย่าจนเกือบเสร็จแล้วนะ แต่เหลือบไปเห็นจอมปลวกเนี่ยวิโผล่ขึ้นมาบริเวณใต้ต้นขนุน
เออก็เลยเอาร่มมากางให้ไม่ให้จอมปลวกนี้โดนน้ำโดนฝน
เชื่อกันเหลือเกินไงว่าจอมปลวกนี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคให้ลาบค่ะ
ตั้งใจนะเนี่ยพวงมาลงพวงมาลัยชุดใหญ่เต็มคาราเบล
เท่านั้นแหละคุณผู้ชมค่ะชาวบ้านมากันเยอะเลย
จุดทูปกันแทบจะไม่มีที่จะปักแล้วอะค่ะ
ชาวบ้านบอกเอายังไงดีจะวิเคราะห์แบบไหนดี
ยังไงดี บางคนบอกเอาเลขที่บ้าน เออ
บางคนบอกเอาอายุยาย
ซึ่งทั้งหมดที่พูดมานั้นดิฉันได้บอกไปแล้ว
อ้าว เวรกรรมฟังเพลิน
แต่เลขที่บ้านดิฉันจำได้ อ่า
อันนี้แล้วแต่คนแล้ว สายตาดี เลย
แต่จะเป็นตามนั้นหรือเปล่าเราไม่รู้นะไม่รู้